คุณผู้ชมคะไปดูประเด็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันบ้างนะคะ
ซึ่งเป็นบรรยากาศการสวดพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมศพเจ้าสัววิชัย

เมื่อวานนี้จัดเป็นคืนที่สองนะคะแล้วก็มีคนดังจากหลากหลายวงการ
หลังจากที่จบการแข่งขันแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ก็เดินทางมาด้วยเครื่องบินส่วนตัว
เดินทางมาถึงที่สนามบินดอนเมืองเลยนะคะ

รวมถึงนักเตะรวมกว่า สามสิบ ชีวิต
ออกเดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัว

เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวมาถึงที่สนามบินดอนเมือง
แล้วก็มาเดินทางต่อมาที่วัดเทพศิรินทราวาส
ราชวรวิหารนะคะ ประมาณหกโมงเย็นนะครับ
ใช่ค่ะก็จะได้ร่วมพิธี
พระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมศพ
เจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภา
เมื่อวานนี้นะคุณที่มาเนี่ยก็มีทั้งผู้จัดการทีม
อย่างโคลดปูแอลแล้วก็มีนักเตะ
ที่เป็นนักเตะแกนหลักนะคะมากันหลายคนเลย

นักเตะที่มากันเนี่ยสิบเอ็ด คนเนี่ยทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะชื่อดัง
อยู่ในชุดที่คว้าแชมป์พรีเมอร์ลีกอังกฤษ
ในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก อะค่ะ ครับ
ก็มีเวสมอร์แกนกัปตันทีม
มีเจมี่ วาร์ดี้ แคสเปอร์ ชไมเคิล
แฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ชินจิโอกาซากินะคะ
จะพักอยู่ที่เมืองไทยของเราในหนึ่งคืน
เพื่อร่วมพิธีศพเจ้าสัววิชัยนะคะ
แล้วก็จะพักอยู่ในช่วงวันที่ สี่ กับวันที่ ห้า พฤศจิกายน
หลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับทันทีเพื่อที่จะไปฝึกซ้อม
เพราะว่าหลังจากนี้เขามีโปรแกรมต่อ
พบกับเบอร์ลี่ในวันเสาร์ที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ
บอกว่าเขารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก
มันเป็นสัปดาห์ที่ยากที่จะทำใจสำหรับเราทุกคน
มีส่วนสำคัญต่อชีวิตของเขา
ด้านของเจมมี่วาดี้นะครับกองหน้าตัวเก่งของทีม

ความสัมพันธ์ของผมกับท่านมันคือสิ่งที่คุณได้เห็นแล้ว

แต่เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว

เขาจะยิ้มแย้มและมีเวลาให้คุณเสมอ
พวกเราจะไม่ลืมรอยยิ้มนั้นได้เลย
ก็เป็นคำเปิดเผยของทีมงาน
ที่มีต่อเจ้าสัววิชัยนะครับประธานสโมสรครับ
ส่วนบรรยากาศงานสวดพระพิธรรม
เมื่อวานนี้ก็นี่แหละครับมีแขกเรือมามากมายนะครับ
แล้วก็เราก็ไปดูบรรยากาศของการสวดพระพิธรรม
ของคุณจุ๋มนุสราสุกหน้าไม้
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตก
ซึ่งจัดขึ้นที่วัดเพิ่มทานจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อคืนที่ผ่านมามีการสวดพระพิธรรมศพเป็นคืนที่สองแล้ว
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตรุ่น ศูนย์หก ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย
เพื่อนร่วมรุ่นแล้วก็เป็นประธานนักเรียนสกรสวนกุหลาบ รังสิต
รุ่นศูนย์หกเดินทางมาร่วมฟังสวดพระพิธรรมด้วยครับ
ด้านของแหลมซึ่งเป็นนักร้องนำเนี่ยนะฮะได้กล่าวว่ารู้สึกขออภัยรู้จักกับคุณจุ๋มมาตั้งแต่
เริ่มเข้าเรียนม๑ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต
สำหรับความทรงจำที่มีต่อคุณจุ๋ม
คือคุณจุ๋มเป็นคนที่สวยน่ารักนิสัยดี
พอทราบข่าวว่าคุณจุ๋มจากไปแล้วก็รู้สึกใจหาย
ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
สำหรับการสวดพระพิธรรมศพคุณจุ๋มนุสรา
ก็จะมีการสวดพระพิธรรมศพไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน
แล้วก็จะมีการชาปนกิจศพในวันพระสบดีที่จะถึงนี้
เมนวัดเพิ่มทานอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ส่วนทางญาติของคุณจุ๋มเองนะครับทางครอบครัวเอง
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียบุคคล
เป็นที่รักไปอย่างกระทันหันครั้งนี้นะครับ
ค่ะส่วนบรรยากาศที่วัดบางนาในนะคะ
ก็เป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของนายกวีพรหรือว่าก๊อฟพันแพรนะคะ
เป็นผู้ติดตามของเจ้าสัววิชัยที่เสียชีวิตนะคะ
จนถึงวันพระฤหัสบดีที่ แปด พฤศจิกายนรวมทั้งหมด ห้า คืน
แล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ ครับ